บ้านนี้ต่างมีลูกติด นะคาใจลูกน้อยดับพ่อเลี้ยงอ้าง ค่ะ
พลาดจมน้ำ ผู้หญิงก็มีลูกเล็ก ผู้ชายก็มีลูกติด
ผู้หญิงเนี่ยเข้าห้องน้ำบอกเธอ ฉันฝากดูลูกฉันหน่อย
ออกมาลูกตายครับ ลูกตัวเปียกไปหมดเลยนะฮะ
ฝ่ายแฟนใหม่นะครับบอกลูกเธอน่ะจมน้ำตาย อืม
แต่ร่างกายมีรอยฟกช้ำเอายังไงล่ะคุณผู้ชม
ในโรงคือน้องอินดี้ ในโรงคือน้องอินดี้ครับ
คุณผู้ชมครับสามขวบเท่านั้นเอง เจ้าหน้าที่นำร่างนะครับ
กาญจนบุรี นะครับ หนึ่งในนั้นคือคุณยายคุณยายร้องไห้แทบขาดใจ

มาเกิดเป็นยายเป็นหลานกันอีกนะลูกนะ
เหตุการณ์นี้สืบเนื่องมาจากแบบนี้คุณผู้ชมครับ
ตุลาคมนางสาวปาริชาติคัดเกต

คุณผู้ชมฟังนะฟังนะ
ประเภทว่าไปต่างไปมีครอบครัวกันใหม่ฟังนะ
เข้าแจ้งความกับตำรวจสพทุ่งข้อครับ
ว่าลูกเสียชีวิตปริศนาเขาบอกปริศนา
หลังจากเจ้าตัวปล่อยให้ลูกเล่นอยู่ที่บ่อกุ้งกับแฟนใหม่
ก็คือนายนิวัฒน์หรือตั้มอายุสามสิบห้าปี

พอออกมาตั้มอุ้มลูกชายมาอุ้มอินดี้มานะครับ

ลูกเธอจมน้ำแล้วนำส่งโรงพยาบาลครับ
นางสาวปลาเล่าบอกว่าตอนนั้นตั้มตั้มแฟนใหม่ฉันนี่มีพิรุษ
คือเอาลูกมาส่งโรงพยาบาลเสร็จปั๊บโรงพยาบาลเสร็จปั๊บ
ขับรถกลับเลยบอกเดี๋ยวจะไปส่งลูกตัว
นี่แหละครับสุดท้ายนะเธอเสียชีวิตฮะ

หมอบอกว่าถูกทำร้าย
ขาดอากาศจากการอุดกั้นทางเดินหายใจภายนอก
โอ้โหคุณผู้ชมเธอไปแจ้งความ
แล้วพยายามโทรหาตั้มติดต่อไม่ได้
ปิดเครื่องยาวจนสามทุ่มพอโทรติดนะครับ

ตั้มบอกว่าก็ลูกเธอจมน้ำ
ถ้าเธอยังพูดแบบนี้ฉันพร้อมจะสู้คดีนะ
นางสาวปลาเสียใจมากครับคุณผู้ชมฮะ
ที่ดูแลลูกได้ไม่ดีแล้วก็จะขอสู้คดีให้ถึงที่สุดเช่นกันนะครับ
ขณะที่ในบอลในบอลเป็นใครในบอลพ่อแท้
พ่อแท้จะเอาผิดในตั้มให้ถึงที่สุด
เพราะไม่เชื่อว่าลูกจมน้ำหรอก
เนื่องจากพบร่องรอยเขียวช้ำไปทั้งตัว
แล้วก่อนหน้านี้นะครับพบว่าภรรยาเก่า
เคยโพสต์เฟซบุ๊คว่าลูกเคยเข้าโรงพยาบาลมาแล้ว

ญาติญาติบอกแขนหักตอนนั้นไอ้ตั้มเนี่ยก็ทำร้ายนี่

นี่ครับจนมาครั้งนี้เสียชีวิตนี่แหละครับ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่นะครับสามารถติดตามตัวในตั้มได้แล้วนะครับ